ก็เป็นคนร้ายที่ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ต่อเนื่อง
คือเหมือนลักษณะว่าไปก่อเหตุแล้วได้ของแล้วย่ามใจก็ไปก่อเหตุอีก
ล่าสุดไปชิงทรัพย์คุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
ล่าสุดตำรวจก็จับได้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
มาในคราบของพนักงานส่งพิซซ่าคุณนัทพงศ์ ครับ
ตำรวจสนสุทธิศาลค่ะจับตัวนายภูริทัศน์ศรีสุขสด
จับได้พร้อมของกลางเลยเป็นเงินสดห้าร้อยยี่สิบบาท
เนี่ยอันนี้คือครั้งล่าสุดดูสิคุณยายเนี่ยค่ะ
คุณพรเพลนะคะเดินเดินอยู่ถูกกระชากกระเป๋าถือ
ข้างในนั้นมีเงินสดประมาณห้าร้อยบาทนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังการบินไทยนะคะ
เขาก็ลงพื้นที่โดยเบาะแสจากกล้องวงจรปิดนี่เลยนะคะ
ฝั่งตรงข้ามเรานี่เองฮะ ครับใช่ใช่เนี่ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้คือร้านไม่ค่อยเปิดไงคะ ใช่เงียบมาก
แล้ววิ่งผ่านมาแล้วกระชากไปเลยอะเนี่ยค่ะ
ดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ชุดจับกลุ่มเขาก็ตามไปเลยค่ะตามเส้นทางการหลบหนีเลย
แล้วสุดท้ายจับได้ในที่สุด
นายภูริทัศน์เนี่ยยอมรับเลยนะคะว่าทำจริงนะคะทำจริง
แล้วก็สารภาพอีกบอกว่าร่วมกับในนัท
ใช้อาวุธมีดก่อเหตุชิงทรัพย์ผู้เสียหายอายุ สิบเก้า ปี
นี่ค่ะเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา

ก็สองเหตุการณ์นะคะก็ปิดคดีได้ในคราวเดียวค่ะ
ล่าสุดตำรวจก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะคะ
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดนะคะ
นี่แหละค่ะจับได้แล้วค่ะ